มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิจิตรค่ะ
คือมีคนงานรับจ้างวางท่อซีเมนบ่อบาดาน

แล้วก็ทับคนงานเหตุการณ์เนี้ยบาดเจ็บไปหนึ่ง
เสียชีวิตไปหนึ่งเดี๋ยวดูจังหวะที่พยายามจะช่วยคนงานขึ้นมา

แต่สุดท้ายเสียชีวิตไปคนหนึ่ง

สตาร์ท ซี พี อาร์
สามสิบต่อสองนะคะ

นานไหมครับเนี่ย นานไหมถามว่านานไหม โอ้ตั้งแต่โทรหากี่นาทีกี่นาทีประมาณ อิเล็กโทรดสำหรับใช้กระตุกหัวใจบนหน้าอก
เจ้าหน้าที่พยายามอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้นะคะ

รุ่งกำจัดอายุห้าสิบปี

นายวัญชัยศรีสุพรรณอายุสี่สิบหกปี

มารับจ้างวางท่อซีเมนบ่อบาดานที่จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่กลางทุ่งนานะคะ
หมู่หกตำบลดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไป คุยกับนายวัญชัยคนงานที่รอดชีวิตมาได้อะค่ะ
วันนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ครับ
แต่เจ้าตัวก็ที่หน้าผากเนี่ยนะเย็บไปห้าเข็ม
ที่ขามีรอยถลอกเพราะว่าดินร่วงใส่ นี่ค่ะคนนี้นะคะนายวัญชัย
วัญชัยบอกว่าตัวเขากับนายวิทิตผู้ตายได้รับการว่าจ้างจากเจ้าของที่ดิน
ให้ไปวางท่อซีเมนเพื่อเจาะบ่อบาดาน
สำหรับวางเครื่องสูบน้ำเพื่อใช้ในภาคการเกษตรนะคะ
ตอนเกิดเหตุนายกฤษณะคล้ายผูกอายุห้าสิบห้าปีเป็นคนขับรถแบ็คโฮ
หลุมลึกประมาณสิบเมตรปากบ่อกว้างสี่เมตร
ตัวนายวัญชัยกับนายวิทิตก็เอาวงบ่อซีเมนนะคะลงไปก้นบ่อ
เพื่อวางเรียงเป็นชั้นเป็นชั้นน่ะนะคะ วางได้แค่สองวง
โอ้โห ดินมันร่วงลงมาเลยค่ะถล่มลงมาแล้วก็ล่วงมาจากด้านหลังนะคะ
จนเขาขมัมแบบไม่ทันตั้งตัวเหลือแต่หัวโผล่ขึ้นมา
นายวัญชัยก็รีบพยุงตัวเองลุกขึ้นตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วก็พยายามช่วย
ช่วยนายวิทิตที่ลงไปด้วยกันแต่ช่วยไม่ได้เห็นเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ

มันมีเสียงก่อนไหม
มันไม่มีเสียงเลยครับ มันอยู่อยู่มันก็บุ๊บลงมาเลยอะ ครับ
ทีแรกมันลงมาก้อนเล็กแล้วก็ผมก็บอกว่าเฮ้ยระวังนะ
พอก้อนเล็กลงมาได้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ก้อนใหญ่ก็บุ๊บลงมาเลย
ผมก็บอกว่าเฮ้ยจอดดินถล่มว่าหลบไปก่อนว่านั่นนั่นเบี่ยงตัวออกหนีก่อน

ทีนี้ว่าทันหรือไม่ทันผมก็ไม่ทราบตอนนั้นผมก็โดนเหมือนกัน
โดนยังไงครับพี่เราทับเราถึงขนาดไหนครับ
ทับแค่คอเลยผมผมก็เต็มหลังผมหมดเลยครับ
แต่ผมนี่ผมก็ พอรู้สึกตัวขึ้นมาได้ผมก็ ถีบถีบตัวออกจากออกจากดิน
ผมก็แงะไปเห็นก็เหลือประมาณแค่หัวนี่แล้วทีนี้มันลงไปก้อนสองนี่มันเต็มตัวเลย
ตอนที่อยู่ในบ่อพี่วิวิ วิทิตแกได้พูดอะไรว่าลูกลบหลู่อะไรไหม ผมก็
ไม่ได้พูดอะไรนะผมก็บอกว่า ก็มีก็บอกว่าผมก็อธิษฐานบอกว่าขอให้เสร็จไว
ลูกจะได้ขึ้นเพราะว่าลูกก็ร้อนผมว่าอย่างนี้ ลูกไม่ได้มาลบหลู่อะไรก็ขอแค่เอาเอาน้ำไว้ใช้ทำนาทำอะไรแค่นี้ผมก็บอก
ผมก็เห็นเพื่อนเสียต่อหน้าต่อตาไปผมก็ไม่รับแล้วงานตอนงานอย่างนี้มันคือว่างานเสี่ยง ผมก็ไม่เอาแล้วครับ
นายวัญชัยบอกว่าก่อนที่ดินจะถล่มลงมามันไม่มีเสียงเตือนอะไรเลยนะคะ ครับ
อยู่ดีก็โครมลงมาเลยอะแล้วก็ร่วงมาทางด้านหลังด้วยโชคดีที่ตัวเองศีรษะเนี่ยยังโผล่อยู่
ก็ตะโกนเรียกให้คนมาช่วยทัน ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ดินถล่มลงมาเกิดจากอะไรนะคะคือดินตรงนั้นเป็นดินเหนียวก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของความอาถรรพ์ไหมก็ไม่มั่นใจ
ปกติเวลาจะขุดจะเจาะอะไรก็จะจุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนกันอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้เจ้าของที่ดินบอกว่าบอกกล่าวเจ้าที่เองนะแล้วก็บอกกล่าวไปแล้ว
แต่ก็ไม่มั่นใจว่าทำพิธีถูกต้องหรือเปล่าหลังจากนี้ไม่รับงานแบบนี้อีกแล้วนะคะนายวันชัยบอกเพราะว่าเห็นเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตาภาพมันยังฝังใจอยู่เลยค่ะแล้วงานแบบนี้มันเสี่ยงอันตรายมาก
ชาญรุ่งกำจัดพี่ชายของผู้ตายก็พาทีมข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุค่ะเป็นท้องนาโล่งเลยนะคะแล้วก็แห้งแรงด้วยจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้ใกล้กับคลองส่งน้ำก็มีท่อซีเมนวางทิ้งไว้แบบนี้ค่ะส่วนบ่อดินที่ขุดแล้วแล้วก็ถล่มลงมาเนี่ยนะเจ้าของที่ดินก็กลบดินปิดบ่อไปแล้ว

เขาเคยรับจ้างวางท่อบ่อบาดานค่ะ เคยถูกดินถล่มทับเหมือนกันแต่ครั้งนั้นรอดมาได้ก็เลยเลิกอาชีพนี้ไป
หลังเกิดเหตุมีคนแจ้งก็เลยรีบไปดูนะคะบ่อที่ขุดเนี่ยมันเสี่ยงที่ดินจะถล่มลงมามากเพราะว่าขุดในลักษณะปากบ่อแคบ แล้วก็ไปขุดใกล้บ่อน้ำ
คนที่เคยขุดมาก่อนเขาบอกว่าโอ้โหดูแล้วมันมันเสี่ยงจริงเพราะว่าพอไปขุดใกล้กับบ่อน้ำเนี่ยน้ำมันซึมซึมมาจากใต้ดินได้
เคยเตือนแล้วในชาญบอกเคยเตือนน้องชายแล้วว่าเลิกเถอะอาชีพแบบนี้มันเสี่ยงเสี่ยงอันตรายแต่น้องชายก็บอกว่าก็จะระวังตัวนะ
แต่สุดท้ายก็มาเจอกับเหตุการณ์ดินถล่มทับจนเสียชีวิตนะคะ ตัวนายชาญบอกว่าก็คงจะเป็นคราวเคราะห์ของน้องชายด้วยแหละ เพราะว่ามีคนมาจ้างให้ไปตัดไม้ไผ่ แต่ไม่ไป เลือกจะมาวางท่อบ่อน้ำบาดาลตรงนี้ อืม
ตัวมันเองมันก็เคยขุดที่ไปที่ไปลงมาก็ขุดมา เพราะว่าเมื่อวานก่อนก็วันก่อนก็ไปขุดมา ก็ขุดมาเสร็จ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรลงได้สบาย แต่ผมคิดว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเตือนบ่อย บอกมึงอย่าทำเลยอย่างเงี้ยขุดวงมันเสี่ยง ยังไงครับผม

เห็นว่าเมื่อวานนี้ก็มีคนมาจ้างเขาไปทำอย่างอื่นแต่เขาไม่ไปยังไงครับผม
ไปจากกอไผ่มาเอานี่ก่อนอีนี่มันง่าย
ถ้ามันไปก็ไผ่แต่ถ้ามันพูดถึงไปก็ไผ่มันก็คงจะไม่ตายมั้ง
นี่ไงก็ติก็ถามพี่ชายของผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นข่าวเคราะห์ของเขาจริงก็ได้
มีงานให้เลือกสองอย่างจะไปตัดไม้ไผ่หรือจะมาที่ขุดเจาะท่อบาดานตรงนี้
เขาเลือกมาตรงนี้แล้วก็มาเสียชีวิตตรงนี้ค่ะ
ในบุญชูจันบัวเจ้าของที่ดินบอกว่าก่อนที่จะลงมือขุดกัน
ค่ะก็มีการจุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเป็นอาถรรพ์อะไรก็เป็นอุบัติเหตุมากกว่า